คุณบุ๊คครับคุณดาวครับ

ก่อนหน้านี้ท่านผู้ชมคงคุ้นเคยคำว่า

นึกออกไหมฮะไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ตอนนั้นพูดกันมาก
ตอนหลังเราก็คุ้นเคยกับคำว่า

คำสองคำนี้มันมีความหมาย
ที่อธิบายให้เข้าใจง่ายที่สุดว่า

เทคโนโลยีระดับสูง
มาช่วยในการพัฒนาประเทศสมบูรณ์แบบ

หัวใจสำคัญที่เราจะได้รับประโยชน์จากไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์
หรือรัฐบาลดิจิตอลคือหนึ่ง
เราจะได้ระบบจัดเก็บข้อมูล
ที่สะดวกทันสมัยและใช้งานง่ายขึ้น

เมื่อมีข้อมูลที่สมบูรณ์ทันสมัยแล้วเนี่ย
หน่วยงานของรัฐจะดึงเอาข้อมูล

แต่เอามาใช้ไม่เป็นก็เสียของ

เราบอกว่าเครื่องใหม่เนี่ยมันมีคุณสมบัติเยอะแยะมากกว่ารุ่นเก่า
แต่ว่าไอ้คุณสมบัติเยอะแยะที่มันเพิ่มเข้ามาเนี่ย
ถามว่าเราได้เอามาใช้งานคุ้มไหม
หรือว่าใช้เหมือนกับมีเครื่องเก่าอยู่
ซื้อเครื่องใหม่มาก็ใช้เท่าเดิม

เนี่ยจะมีใครสักกี่คนที่จะใช้เครื่องโทรศัพท์มาตัดต่อหนัง
เราไม่ได้มีอาชีพแบบนั้นอันนี้ก็ยกตัวอย่างให้ฟังผมหยิบ
มหาดไทยสั่งเลิกขอสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้าน
เพื่อรองรับรัฐบาลดิจิตอล
อันนี้ก็ซึ่งมันเป็นผลพวงจากเรื่อง
ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ รัฐบาลดิจิตอลที่ว่าแล้ว
ที่ผ่านมาเวลาเราไปติดต่อสถานที่ราชการ

ไม่ว่าจะที่ว่าการอำเภอเทศบาลอบตสำนักงานที่ดินหรือที่อื่น
เราจะต้องเตรียมสำเนาไปสองอย่าง
คือสำเนาบัตรประชาชนกับสำเนาทะเบียนบ้าน
ถ้าใครไม่เตรียมไว้ล่วงหน้า
เอาตัวจริงไปเนี่ยก็ต้องไปถ่ายเอกสาร
ซึ่งจะมีถ่ายอยู่บนสำนักงานเหล่านั้น

เพราะว่าเอกชนเขาจะลงทุนซื้อเครื่องถ่ายเอกสาร
ไปวางไว้บนสำนักงานแล้วมีเจ้าหน้าที่ไปคอยรับจ้างถ่ายเอกสาร

สมัยก่อนเนี่ยผมจำได้ว่าแผ่นละสองบาทสามบาทเลยนะถ่ายเอกสารเนี่ย
ทั้งทั้งที่ตอนนี้ก็เหลือเหลือสามแผ่นบาทเดียว
แต่ต่อจากนี้ไม่ต้องแล้วครับ
เพราะว่าเมื่อมันมีข้อมูลอยู่ในฐานจัดเก็บข้อมูลแล้ว
เจ้าหน้าที่ต่างที่เกี่ยวกับ
ข้อมูลต่างที่เกี่ยวกับประชาชนคนไทยทุกคนมีอยู่หมด
ส่วนราชการต้องการรู้อะไรเกี่ยวกับประชาชน
ถ้าไปติดต่อราชการก็กดหาเอาเองได้ทั้งหมด
มันจะมีตั้งแต่วันเดือนปีเกิด
ชื่อพ่อชื่อแม่อะไรต่ออะไรมีหมด
สถานภาพเป็นยังไงโสดหรืออย่าร้างหรือแต่งงาน
มีหมดสถานที่เกิดสถานที่อยู่ปัจจุบันในฐานข้อมูลครบหมด
แล้วทำไมจะต้องขอสำเนาเอกสารจากประชาชนอีก
ฉะนั้นมันจึงมีมติเกี่ยวกับเรื่องนี้ออกมาเนี่ยเป็นสองมติ
หนึ่งมติคณะกรรมการขับเคลื่อนการปฏิรูปเพื่อรองรับการปรับเปลี่ยน
ตามนโยบายไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ซึ่งมีมติไว้เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน หกสาม
กับสองมติคอรมอ เมื่อวันที่หกตุลา ที่ลงมติไว้เป็นเห็นชอบ
มาตรการอำนวยความสะดวกลดภาระประชาชนอย่างที่ว่า
กรมการปกครองจึงเอามติสองมติ
เนี้ยมาออกเป็นคำสั่ง คำสั่งก็คือขอให้ทุกจังหวัด แจ้งหน่วยบริการประชาชนในสังกัด
กรมการปกครองให้ปฏิบัติตาม ซึ่งหน่วยราชการอื่นสังกัดกระทรวงอื่น
ก็น่าจะค่อยๆทยอยออกมาเป็นประกาศคำสั่ง ให้เป็นแบบเดียวกัน
โดยเฉพาะหน่วยงานราชการที่ประชาชนไปติดต่อกันมาก
หน่วยงานราชการในกรมการขนส่งทางบก การไปทำทะเบียนติดต่อใบขับขี่
หน่วยราชการสังกัดกรมที่ดินที่ประชาชนต้องไปทำธุรกิจซื้อขายโอนที่ดิน
ทีนี้ก็เหลือแต่ว่า เมื่อไม่ต้องใช้สำเนาบัตรประจำชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านแล้วเนี่ย
ก็เหลือแต่ว่าจะทำยังไงให้ให้งานบริการประชาชนมันฉับไวขึ้น
ซึ่งเดี๋ยวนี้ที่เขาปฏิรูปกันไปก่อนแล้วก็มีเยอะนะ
ซึ่งเร็วขึ้นเดี๋ยวนี้ใครไปทำบัตรประจำตัวประชาชนแป๊บเดียวเสร็จ
ใครไปต่อทะเบียนรถแป๊บเดียวเสร็จ
ใครไปทำหนังสือเดินทางก็สะดวกเดี๋ยวเดียวเสร็จ
แต่ว่าที่ยังเข้าคิวและใช้เวลานานกันอยู่ก็ยังมีหลายหน่วยงาน
เช่นเวลาจะไปโอนซื้อขายที่ดิน คอนโดโอนที่ดินอะไรพวกนี้
ยังยังควรจะได้รับการปรับปรุง
แต่ว่าเขาก็อ้างได้ว่ามันเป็นงานที่ต้องละเอียดหน่อย
เงินมันเยอะผิดพลาดไม่ได้ฉะนั้นต้องละเอียดรอบครอบก็ช้าหน่อย
ทีนี้มามาถึงประเด็นการช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วม
เรื่องนี้เรื่องใหญ่ครับดูโทรทัศน์ตอนนี้แล้วเนี่ย
เดือดร้อนกันมากเพราะน้ำมันท่วมมิดบ้าน
ท่วมไปถึงชั้นล่างนี่เต็มหมด บ้านพังอยู่ไม่ได้
นายกบอกว่า รัฐบาลพร้อมจะเยียวยาแล้ว
เตรียมการไว้พร้อมแล้ว ผมก็ยังจะขอย้ำถามอยู่เหมือนเดิมว่า
ไอ้ที่ว่าเตรียมการไว้พร้อมแล้วเนี่ย ความช่วยเหลือ
มันจะตกไปถึงมือประชาชนผู้เดือดร้อนได้เมื่อไหร่
คนที่เดือดร้อนแสนสาหัสจริงเนี่ยเขารออยู่นะครับ
แต่ว่าวันนี้ได้ฟังจากอธิบดีกรมบัญชีกลาง

กรมบัญชีกลางเนี่ยเป็นกรมที่
มีหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการ
จะพินาสั่งจ่ายเงินอะไรต่างของประเทศเนี่ย

ธิบดีกุลยาบอกว่า
ได้เตรียมได้เตรียมพร้อม
เงินทดรองราชการเอาไว้แล้ว สำหรับจังหวัดที่ได้รับผลกระทบเบื้องต้น
เบื้องต้นเนี่ย จังหวัดละยี่สิบล้านบาทก่อน
จังหวัดละยี่สิบล้านก่อนแต่ว่าถ้า
จังหวัดไหนเห็นว่าน้ำท่วมมาก
ท่วมในวงกว้างคนเดือดร้อนมาก
ล้านถ้าจะไม่พอเอาไม่อยู่ ต้องการเพิ่มมากกว่านั้น
ก็ขอให้จังหวัดนั้นเนี่ย ส่งเรื่องขอขยายวงเงินได้
ขยายได้นะเอาไปก่อนยี่สิบถ้าต้องการเพิ่มจะให้ได้ถึงห้าสิบล้านบาทหรือร้อยล้านบาท
ตามความรุนแรงของผลกระทบ
วิธีการก็คือให้ส่งเรื่องไปยังสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด
อันนี้ที่เรียกกันว่าปพจังหวัด
สำนักงานปภจังหวัดได้รับเรื่องแล้วก็จะส่งเรื่องต่อไปที่สำนักงานปภส่วนกลาง
สำนักงานปภส่วนกลาง ได้รับเอกสารรับเรื่องแล้วก็ส่งไปที่กรมบัญชีกลาง
เพื่อพิจารณาขยายวงเงินให้ ที่ว่าอาจจะได้ถึงห้าสิบล้านหรือร้อยล้าน
ตามความรุนแรงของผลกระทบ อธิบดีกุลกุลยา บอกว่า กรม มีความพร้อมอย่างเต็มที่
สำหรับการเบิกจ่ายเงินทดรองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ
กรณีฉุกเฉิน กรณีฉุกเฉิน ฟังแล้วก็ค่อยใจชื้นว่าเออ
เรื่องเงินนั้นไม่มีปัญหาแล้วเป็นการทดลองจ่ายจ่ายไปก่อน เดี๋ยว
จะเอาเงินมาจากส่วนไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงแต่จ่ายไปก่อน
แต่ฟังแล้วมันห่วงขั้นตอนการเดินทางของเอกสารครับ
จากผู้ว่าไปถึงสำนักงานปภจังหวัดจากสำนักงานปภจังหวัดไปถึงสำนักงานปภส่วนกลางจากสำนักงานปภส่วนกลางถึงกรมบัญชีกลาง มันจะใช้เวลานานแค่ไหนในสารบบของราชการน่าเป็นห่วงตรงนี้ ก็เลยตั้งคำถามขึ้นมาว่า งานด่วนแบบนี้เนี่ย ถ้าเป็นภาคเอกชนนะครับ เขาส่งผ่าน เครื่องไม้เครื่องมือที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์
เช่น ผ่านไลน์ ผ่านอีเมล เขาทำกันอย่างนั้นมันแป๊บเดียวถึง
ทีนี้ ระบบราชการเนี่ย ทำได้ไหมล่ะครับ
ที่ไม่ต้องเดินเอกสารเป็นตัวหนังสือเป็นกระดาษ
แล้วก็กว่าจะถึงกว่าจะไปติดอยู่ตรงนั้นตรงนี้
อันนี้อยากจะถามว่าไอ้กฎเกณฑ์กติกาเนี่ยรองรับไหม
สำหรับการส่งผ่านอีเมลผ่านอะไรก็ได้ที่มันสะดวกที่เขาทำกันง่ายเวลานี้
เออทำได้ไหมถ้าทำได้มันจะทำให้การเบิกเงินทดลองจ่าย
ทดลองจ่ายลงไปในจังหวัดได้เร็วขึ้น
คนที่เห็นในน้ำท่วมอยู่ในภาพที่ท่วมอย่างนี้ เขารออยู่
เขารออยู่ว่าเมื่อไหร่เงินจะไปถึง
เมื่อไหร่เขาจะได้รับความช่วยเหลือ
ฉะนั้นตรงนี้ที่นายกย้ำว่า
มีเงินพร้อมเนี่ยเงินพร้อมนะพร้อม
แต่ถามว่าจะไปถึงมือประชาชนได้เมื่อไหร่

ปิดท้ายรายการขีดเส้นใต้วันนี้อีกทีหนึ่งครับ

เพราะการช่วยเหลือเยียวยารอไม่ได้จริงนะ
ประชาชนเขาก็ต้องการรับนะครับ